ส่วนเรื่องนี้เป็นคนขับรถบรรทุกครับที่จะไปส่งส่งของในตัวเมืองเชียงใหม่
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งทีนี้มันมีจังหวะที่ต้องลงเขา
จังหวะลงเขาเสียหลักตกเหวลึกแปดสิบเมตร
โอ้โหแล้วเขาบอกติดอยู่ในรถสองวัน

กินอะไรอะก็กินสิ่งที่บรรทุกมา

กินกะหล่ำปีสองวันแล้วขาหักสองท่อนด้วยนะ
นี่ตอนที่กู้ภัยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งระดมช่วยเหลือคุณสุทธิพงศ์ครับ
อายุสามสิบสามปีเนี่ยติดอยู่ในซากรถบรรทุกหกล้อ
อย่างที่บอกคือตกเหวแปดสิบเมตรที่โค้งบ้านห้วยผักกูด

คือห่างจากตัวเมืองเยอะอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมมา ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่เขาต้องโรยตัวลงไปปฐมพยาบาล
แล้วก็เมื่อสักครู่จะเห็นใช้เครื่องตัดทางนะ
ช่วยคุณสุธิพงศ์ออกมาได้ครับ

ไปรักษาที่โรงพยาบาลลำพูนบ้านเกิดของเขา
สุธิพงศ์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาขับรถหกล้อบรรทุกกะหล่ำปลีมา
มาจากอำเภอขุนยวมที่แม่ห้องศร

สุทธิพงศ์เล่าว่าออกจากแม่ห้องศรในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
แล้วเขาก็ใช้ใช้เส้นทางแม่แจ่มขุนยวมครับ
ระหว่างผมเล่าไปนี่ก็ให้ดูปฏิบัติการช่วยเหลือเข้าไป

ถึงแม้ว่ามันจะเป็นทางขึ้นเขานะ
แล้วมันคดเคี้ยวแต่เขาเห็นว่าเออมันน่าจะ ย่นระยะทางได้
จนมาถึงที่เกิดเหตุมันเป็นทางโค้งลงเขาด้วยโอ้โห
ลงเขาก็ว่าอันตรายแล้วนี่โค้งอีก
เสียหลักครับพุ่งลงเหวข้างทางเลย
แล้วก็ติดอยู่แบบนี้เนี่ยกะหล่ำปีเพียบ

จนช่วงเที่ยงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมวันพุธที่ผ่านมามีคนเลี้ยงวัวมาเจอฮะ
แล้วก็ประสานกู้ภัยมาช่วยเหลือได้
อันนี้ที่คุณสุธิพงศ์ คนขับเนี่ย เล่าให้ฟัง แต่เจ้าของ รถบรรทุก หกล้อเล่าอีก แบบหนึ่ง นี่ทีมกูต้องอดทน นะพี่เด้อ ใจเย็นนี่คือภาระเดี๋ยวนี้คร
บอกว่าสุธิพงศ์ลูกน้องผมเนี่ยน่าจะสลึมสลืออาจจะจำวันผิด
เพราะจริงแล้วไอ้ลูกน้องผมมันขับรถขนกะหล่ำปีออกจากอำเภอขุนยวม
วันที่ สามสิบ พฤษภาไม่ใช่ ยี่สิบเก้า

มารู้เรื่องเอาตอนเที่ยงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมก็คือวันพุธ

แต่พอติดนานก็อาจจะจำวันผิดไง
แล้วก็สลึมสลือด้วยแต่หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ
ติดวันเดียวมันก็เจ็บด้วย
แล้วมันต้องกินกะหล่ำปลีอยู่ละวันเดียวก็ไม่เอานะครับ